แล้วบังเอิญมีลูกตำรวจอยู่สี่คน

ที่ก่อเหตุ
จนกระทั่ง คุณสมเกียรติ

ถูกกระทำจนเสียชีวิต ไอ้ตรงที่

พอเราไปดูทางฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับเรามีความรู้สึกว่า
จำเลยทุกคนเนี่ยนะฮะยังยังเป็นเด็กอะครับ
ยังไม่มีวุฒิภาวะนะครับ
อายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ปีฮะ
ซึ่งเราพอดูแล้วเรารู้สึกสงสารนะครับ

วันนี้เรามาคุยเรื่องคดีนี้

แต่ว่าอันนั้นในกรณีที่ไม่ใช่เรื่องหลัก

เดี๋ยววันที่ตัดสินมีคำพิพากษาออกมา

เพราะว่าคดีนี้คุณผู้ชมน่าจะจำได้

สังคมเนี่ยช่วยกันเหมือนกับ

แต่ว่าของจริงคืออยู่ในขั้นตอน

วันนี้ศาลนั่งอ่านคำพิพากษานะคะ

ใช้เวลาอ่านประมาณสักชั่วโมงนิดนะคะ

แม้กระทั่งที่ยืนยังแทบจะไม่มีเลย

ผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่โดนด้วย

วันนี้พิพากษาออกมาแล้ว

แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคำอธิบายทั้งหมด

เราจะย้อนกลับไปแล้วก็มาที่บทสรุปของวันนี้ให้อีกครั้ง

ครัวของผู้เสียชีวิตไว้ก่อนเลยนะคะ

อาจจะต้องมีบางส่วนของรายการที่ใช้ภาพ
ซึ่งอาจจะยังสะเทือนจิตใจของคนเป็นแม่อยู่
เพราะว่าวันนี้คุณแม่ของนักเกียรติที่เราเรียกกัน

หรือว่าแม่ของสมเกียจศรีจันทร์

นายความที่ว่าความเรื่องนี้ให้เป็น

ยืนแล้วเห็นด้วยตัวเองค่ะทนายอนัญชัยชัย

คุณแม่ขออนุญาตไปก่อนเลย
นะคะว่าอาจจะต้องมีบางภาพที่จริงๆ
อยากให้คุณแม่ดูแต่จำเป็นต้องใช้เพื่อสรุปคดี

เป็น นะคะขออนุญาตนะคะอ่า

ชั้นต้นครับ แต่ดิฉัน
หรือว่าแม่ของสมเกียรติศรีจันทร์
เรื่องครับแต่ดิฉันไม่เข้าใจข้อ
กฎหมายข้อแรกคือเด็กผู้หญิง

เนี่ย ก็โดนสิบสองปี ครับโดน
ข้อหา ร่วมกันฆ่าด้วยนะครับ

ว่าเอามันให้ตายเนี่ยฮะ อันนี้ข้อ

บายทางกฎหมายข้อที่สอง

ผู้หญิงเนี่ยนะคะแต่ทนายอนัญชัยจะ
ยื่นอุทธรณ์ ครับคือมันมีบาง

หรือไม่เนี่ยนะฮะมีการไปโทรศัพท์
เรียกพวกมาประเด็นนี้ครับ

ซึ่งเป็นข่าวเป็นข่าวโด่งดังมาก
ไต่ตองหรือไม่ไต่ตองเนี่ยนะ ซึ่งผมก็พยายามพูดบอกว่า
สารจะพิพากษาว่าไต่ตองหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องของศาล
ให้ฟ้องไปก่อนได้ไหมให้สารเป็นคนวินิจฉัย
ซึ่งประเด็นนี้ปรากฏว่าศาลหยิบยกขึ้นมาด้วย
ซึ่งผมเคยพูดกับพนักงานสอบสวนนะฮะ
พูดว่าเขาบอกว่าเขาไม่เจอโทรศัพท์ที่โทรออก
ไปหาพีรพลกับมนมณัฐ
ผมบอกว่าถึงไม่โทรออกก็จริงแต่มันโทรทางอื่นได้

มันมีการโทรนัดกันเพื่อให้มาร่วมก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นมันไม่เข้าไต่ตรอง ไม่เข้าไต่ตรอง

ซึ่งพอพึงในศาลเนี่ยนะผมก็ซักค้านประเด็นนี้นะ
ผมบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีเบอร์โทรศัพท์โชว์
ตามที่พนักงานสอบสวนเนี่ย รวบรวมหลักฐานมา
แต่มันก็สามารถโทรทางไลน์ได้
ซึ่งพอลบไลน์มันก็ไม่มีหลักฐานแล้ว

มันก็จะเข้าเลยว่าการที่จำเลย

โทรศัพท์เรียกพวก
ก็คือคุณพีรพลกับคุณมณนัทเนี่ย
ให้เอาอาวุธมาเนี่ยเป็นการไตร่ตรองหรือไม่

ซึ่งผมจะอุทธรณ์ในประเด็นที่ว่า
ที่จริงแล้วเนี่ยโทษที่ศาลลงตอนนี้ถือว่าหนักมากนะครับ
อัตราโทษ ฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ย
ประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ

แต่สารเลือกอัตราโทษขั้นสูงขั้นต่ำนะครับ

จาก สิบห้าถึงยี่สิบ นี่ถือว่าสูงมาก
คือผมบอกผมก็เลยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าผมพอใจ
ตรงนี้พอใจมากเพราะว่าถือว่าสูงมาก

ใช่แต่ในส่วนที่ผมจะอุทธรณ์เนี่ยก็คือว่า
คุณโทรศัพท์เรียกพวกมานี่ให้เตรียมอาวุธมา
ห้ำหั่นประหารเขานี่แสดงว่าคุณคิดแล้ว
อาวุธเนี่ยศาลก็วินิจฉัยว่าเป็นอาวุธร้ายแรง
ศาลวินิจฉัยถึงอาวุธ บาดแผลด้วย ค่ะ
การกระทำด้วยศาลวินิจฉัยหมดเลย
เดี๋ยวกลับมาไล่เรียงค่ะ ทนายอนันต์ชัยได้ครับ
มาที่คุณแม่ทองคำก่อนวันนี้คุณแม่ไปนั่งฟังด้วยนะคะ
ตอนที่คุณแม่นั่งฟังบรรยายแล้วทั้งหมดเนี่ย
แล้วสุดท้ายศาลก็บอกว่าศาล พิพากษาอย่างไร

ก็ ยอมรับในการตัดสินของศาลค่ะ
แล้วที่คุณแม่นั่งฟังอยู่ตลอดนี่ถือว่า
ไม่ติดใจอะไรแล้วไหมเหมือนกับ
เท่านี้ก็เท่านี้ไม่ได้ตั้งคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้ว
คุณแม่ตอนนี้ถือว่าโล่งอกขึ้นไหมคะ?

อาจจะกังวลอยู่หน่อยว่าเอ๊ะตกลงจะผิดไม่ผิด

ค่ะคือวันนี้ตอนแรกก่อนเข้าห้องพิพากษาคุณแม่มาแบบกังวลไหม

หลังจากที่พิพากษาเสร็จแล้วได้ให้สัมภาษณ์อะไรเยอะไหมคุณแม่

มีอะไรอยากพูดไหมจนถึงตอนนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับคดีก็ได้ค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหรือยังห่วงอะไรอยู่ หรือกังวลอะไรไหมหรือแบบพอแล้วหรือไม่เป็นไรแล้วแต่ทนายถ้าเขาจะอุทธรณ์สู้กันต่อแล้วแต่คุณแม่คิดยังไงบ้างคะ
ก็ตามความเป็นจริงอะค่ะแล้วแต่
ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ค่ะ

เมทัศน์ครับคือตอนแรกได้มีการคุยกันในครอบครัวไหม
เพราะเรากังวลตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะลงแบบไหน
อนุญาตพาดพิงถึงข้อกังวลตอนแรกนะคะที่บอกว่าเขาเป็นลูกหลานตำรวจ
ในพื้นที่เขาจะช่วยเหลือกันไหมอันนั้นตั้งแต่แรก

ทนายทางเราบอกว่าน่าจะเข้าไต่ตองสิไม่ได้ตั้ง
แล้วก็สู้กันมาเรื่อยยังคงปฏิเสธปฏิเสธ
ก่อนเข้าไปฟังคิดอะไรคืนเมื่อวานคิดอะไรอยู่
คุยกับแม่นะครับพี่สาวน้าสมเกียจเนี่ยก็คุยกันว่า
มันมีจำเลยอยู่ที่ที่สี่ที่ห้าแล้วก็ที่เจ็ดเนี่ยที่ไม่ได้ร่วมทำร้ายเนี่ย
สมมุติสมมุติถ้าศาลเนี่ยให้รอลงอาญา จะรับได้ไหม
ก็คุยกันว่าโอเครับได้ครับรับได้
คือเผื่อใจไว้ เพราะก็มีคนที่ไม่ได้เข้าไปร่วมลงมือจริง เผื่อใจไว้ครับ
อันนี้เราก็ต้องยอมรับโดยพฤติการก็คือเขาไม่ได้เข้าจริงไม่ได้ทำร้ายจริง
ก็เตรียมใจไว้ว่าอาจจะมีบ้างที่ อาจจะมีบ้างครับที่รอลงอาญา
ที่คิดไว้กับทางครอบครัว
สมมุตินะคะสมมุติว่ามีรอลงอาญาคือไม่ได้ไม่ต้องรับโทษเนี่ยนะคะ
กังวลไหม ว่าเราจะอันตรายหรือเปล่า?
หนึ่งครับก็มีส่วนเพราะว่าเขาเองก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่
เป็นคนต่างจังหวัดมาหากินในพื้นที่สนโชคชัยนะครับ
เพราะฉะนั้นเตรียมไว้แล้วแล้วตอนที่คุณเตรียมไว้
กับทนายเนี่ยทนายบอกให้คุณเตรียมใจแค่ไหนมันมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่อาจจะ
ไม่ได้โดนทั้งหมดคะ ก็ประมาณ
โอ้เหรอทำไมคะทนาย ผมบอกเขาว่าสำหรับคุณ
จตุพรกับคุณเมฆนี่นะฮะ พฤติกรรมเนี่ย ดูแล้วเนี่ย
เขายืนอยู่เฉยไม่ได้ร่วมทำร้ายเนี่ยถ้าศาลยกฟ้องเนี่ย
ทำใจได้ไหมคนอื่นผมมั่นใจฮะแต่สองคนนี้ผมไม่ได้มั่นใจ
เพราะว่าเขาเฉพาะข้อหาฆ่านะไม่เกี่ยวกับบุกลุกนะครับ
แต่เขาโดนบุกลุกด้วยข้อหาฆ่าเนี่ยยกฟ้องประเด็นนี้
ทำใจได้ก็ทำใจได้ ก็ทำใจได้ แต่ว่าพอวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ย
มันเข้าถึงเนื้อเลยครับเข้าถึงเนื้อฆ่าเลย
สองคนถึงยืนเฉยนะฮะ ชี้
แล้วก็ไม่ช่วยไม่พูดไม่ห้ามอย่างนี้โดนหมดเลย
คุณผู้ชมคะถ้าเราลองย้อนกลับไปเนี่ยข้อกล่าวหาคืออันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นว่า
โดนสิบแปด สิบเก้า สิบสองเนี่ยคือบางคนโดนหลายข้อหา
หลายฐานความผิดใช่ไหมคะ ทั้งหมดสามฐานความผิดฮะ
คือตอนแรกที่เราเคยบอกคุณผู้ชมเนี่ยนะคะมันมีแบ่งแบ่งกันไปนะคะคุณผู้ชมว่า
มีทั้งเรื่องของบุกรุกบุกรุกนะคะมีฆ่าโดยเจตนา
พกพาอาวุธ พกพาอาวุธแล้วก็ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือนี่เป็นการสนับสนุนหรือตัวการ
มันมีสามข้อหา สามข้อหา
แต่ว่าส่วนจะเป็นตัวการหรือสนับสนุนเนี่ยเป็นตัวที่มาวินิจฉัยว่า
อ๋อมันแบ่งอยู่ในนั้นแบ่งอยู่ในข้อหานั้น
แปดสามหรือแปดหก แปดหกก็สนับสนุน ทีนี้ค่ะ
ขออนุญาตให้ทนายอธิบายแทนยาวในข้อกฎหมายที่สู้กันวันนี้ที่
สารอธิบายทั้งหมดสารพิพากษาออกมาโดยอธิบายเรื่องราวยังไง
ถึงมามีความผิดแล้วก็ลงโทษออกมาตามนี้คะ
คืออย่างนี้ครับ ศาลก็วินิจฉัยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
ตั้งแต่ตอนที่ว่ากลุ่ม
จำเลยเนี่ยขับรถผ่านหน้าร้านขนมปัง
แล้วก็มีการแซวกัน นะฮะ ว่าขนมปังอะไร
น่ากินชิบหายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่จริงคำว่ากินเนี่ยอ่า
ใช้คำที่ไม่สุภาพกว่านี้แ ต่ออกอากาศไม่ได้นะ ฮะ ค่ะ ค่ะ
ในศาลนี้จะพูดคำที่ไม่สุภาพอยู่
แล้วก็น้าสมเกียจก็ตามไปตามไปถามว่ามึงพูดอะไร
เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏไม่มีเรื่องก็กลับมากลับมาเสร็จนัสเวก็ตามไปที่
ถึงจุดนี้นะฮะพอวิจัยกลับน้องเด็กก็มานั่งอยู่ที่
หน้าร้านปังหอมก็มีจำเลยที่
เนี่ยมานะครับสองสี่ห้าหกเนี่ยมา
ขับรถมาแล้วก็ย้อนกลับมาหานายสมเกียรติแล้วก็บุกลุกเข้ามาใน
เกียรติตอนนี้ประเด็นเริ่มเริ่มวินิจฉัยแล้วว่า จะแต่ในภาพเนี่ยจะเห็นว่าตัวคุณอัคเดชนะครับ กับคุณ อรินใช่ไหมฮะอเล็กอรินเนี่ยเข้ามา
เข้ามาในในร้านเลยเห็นเห็นเห็นวีดีโอชัดเจน ส่วนคุณเมฆกับคุณจตุพรนี่นะฮะ
ไม่เห็นแต่ศาลก็วินิจฉัยว่าเนี่ยมีเจตนาร่วมกันแล้วเข้ามาแล้วอืม
แต่ว่ามุมกล้องเนี่ยนะมุมกล้องนี่มาจะจับที่กระจกไม่ได้จับที่ประตู
แต่ว่าทางคุณเมทัศน์กับคุณเฟิร์นเนี่ยเบิกความชัดเจนเลยว่า
เห็นจำเลยทั้งสี่คนนี่นะครับสอง สี่ ห้า หกนี่นะครับ บุกรุกเข้ามาแล้ว
พอพอคุณสมเกียจเนี่ยถือมีด ก็ไล่ออกไปพอไล่ออกไปแล้วปรากฏว่า
ส่วนคุณจตุพรเนี่ยนะฮะทิ้งมีด ทิ้งมีดมีดตกแล้วก็ยกมือยอมแพ้
คุณสมเกียจก็ไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้ทำร้ายอะไรเลย ก็คุณเกียรติก็ไล่ไล่สองคนไป
ได้สองคนมาก็กลับมาที่คุณจตุพรที่ยืนอยู่นะครับ แล้วก็ให้บุหรี่กันสูบด้วย
ก็ถือว่ามันจบไปแล้วน่าจะจบแล้ว ซึ่งตรงนี้ศาลวินิจฉัยชัดเจนเลยว่า
ร่วมกันบุกรุก ถึงแม้จะเห็นภาพแค่สองคน คือเอ่อคุณอัครเดชกับคุณอลินนะครับ

อันนี้คือโดนบุกลุก รวมร่วมกัน

ด้วยเพราะถือว่าเอามีดมา

นัวเนียแบบทะเลาะ กันแบบ ต่อเนื่องไม่ใช่ใช่ไหมใช่ อันนี้ผมเล่า ผมเล่าถึงประเด็นของ บุกรุก ร่วมกันบุกรุก อ่า
ข้อหาแรก พอข้อหาที่สองนี่ก็ว่า อ่า
ถ้าในภาพนี้จะเห็นว่าแกเดินถือมีดไป แล้วก็แกกลับมาอืม
พอกลับมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าอยู่ในนี้
คุณจตุพรกับคุณอัคเดชหรือเปล่าที่พูดว่าไปเอาปืน
อารินครับอารินบอกว่าไปเอาปืนใต้รถมา

ในขณะที่คุณเมทัศน์นั่งคล่อมนี่นะครับ
ทางคุณเมฆกับคุณอารินเนี่ยอยู่อยู่ต้นซอย
คุณอลินนี่จำเลยที่หกเนี่ยโทรศัพท์ โทรศัพท์
ซึ่งในโทรศัพท์เนี่ยถ้าหากเราเราดูกล้องวงจรปิดของกทมเนี่ย

ผมร้องเรียนทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสนโชคชัยนะครับ
หรือว่าพบตร สำนักนายก รัฐสภาแม้แต่อัยการสูงสุด
ให้ตั้งข้อหานี้ด้วยนะก็คือเรียกพวกมานี่คือฆ่าไตรตรอง
จะเห็นได้ก็มีการโทรศัพท์ชัดเจน
แล้วในวันนั้นเนี่ยนะศาลก็วินิจฉัยถึงว่า
มีภาพวงกรปิด มี
มีคำเบิกความของคุณเมทัศน์คุณเฟิร์นคุณสมศักดิ์
นั่งฟังอยู่ว่าเอามาเลย
เอาอาวุธมาและสารวิจัยว่า ศาลเชื่อว่ามีการโทรศัพท์จริง
เพราะว่าถ้าไม่โทรศัพท์ยิงแล้วเนี่ยทางคุณพีรพล
กับคุณมนมนัสเนี่ย

แล้วพอลงปุ๊บเนี่ยศาลก็บอกว่า
เนี่ยชี้เลย ชี้ปุ๊บ อืม

เมฆ กับคุณนารินเนี่ย

ก็ชี้มาที่คุณสมคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์

คุณเมฆเนี่ยชี้เป้าว่าไม่ใช่ อืม

คุณพีรพลกับคุณมนัสดึงกรี

ตอนปลีเข้ามาเนี่ย คุณสมเกียรติเนี่ย

ยืนกอดคอกันแล้วนะครับ แล้วสูบบุหรี่กันด้วย
คุยกันแล้วด้วย คือมันเหมือนกับเรื่องเนี่ยจบไปแล้วคือสมเกียรติเนี่ยคือนักเกียรติเนี่ย
กับหนึ่งคนในกลุ่มเขาเนี่ยเพื่อนเขาเนี่ย
คือถึงกับสูบบุหรี่ด้วยกันแล้ว
ก็คือ คุณสมเกียรติเนี่ย เอาเอาเอามีดไปเก็บแล้ว คือมันเคลียร์แล้ว

และศาลบอกว่าถ้าหากคุณสมเกียรติเนี่ย
มีเจตนาที่จะทำร้าย
คุณจตุพรนะฟันแล้ว

เหมือนตอนนั้นคือ เหมือนกับไล่ครับไล่ไล่ไล่ไล่ไล่ออก
ไล่ออกจากบ้านไล่ออกจากร้านใช่ไหมคะ

ว่าคือตอนนั้นมันจบเป็นท่อน

แล้วท่อนที่มันจบแล้วทำให้เห็นว่า
มันเหมือนกับถูกเริ่มใหม่อะ ใช่ครับ

ว่าตอนนั้นยืนสูบบุหรี่กันแล้ว

จตุพรแล้วคุณอัครเดชเนี่ย

เข้าใจแล้วคือคุยกันเรียบร้อยแล้วเอามีดไปเก็บแล้ว

คุณพีรพลกับคุณมนัสเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์มา

แสดงว่าถ้าไม่มีคนไปบอกคุณจะ

แล้วคุณก็ถึงก็ชี้เลยนะชี้ว่า

แต่คุณเมฆนะฮะชี้เป้าว่าไม่ใช่คนนี้คนนู้น
คุณผู้ชมคะจังหวะเดี๋ยวเราจะกลับมาทวนใหม่นะคะ

แต่ละข้อเก่าหาด้วยความผิดเท่านี้

คือว่าท่อนหนึ่งเนี่ยมันจบไปแล้ว
ใช่ไหมคะเพราะเพื่อนของคนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย

แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีช่วงรอยต่อคือระหว่าง

หาตัวแล้วเตรียมอาวุธมา

ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมตรงนี้แหละที่เถียงกันอยู่ว่า
ตกลงเข้าไตรตรอง

ตั้งแต่ยกหูโทรไป
ซึ่งทนายบอกว่า

แต่นี่ที่เราพูดคดีนี้คือ
ไม่ได้มีไต่ตองนะคะอันนี้ยังไม่ถึงไต่ตองนะคะ

แล้วก็ออกสื่อพูดเรื่องนี้มาตลอด
ตั้งแต่ช่วงแรกที่มีเหตุการณ์เนี่ยนะคะ

น่าจะเข้ารักษณะของการไตรตรอง

แล้วก็ที่พูดถึงเรื่องของการไต่ตรองไว้ก่อนเนี่ย

คือถ้าหากว่าจำเลยปฏิเสธ

ขอกลับมาที่เมทัศน์ช่วยเล่าเหตุการณ์นะวันนั้น
คือคุณเมธัศนจำเหตุการณ์ยังจำได้อยู่

นะคะคือ คุณผู้ชมไม่ต้องจำชื่อก็ได้นะคะ

เขาบอกเขาจะไปเอาปืนใต้เบาะผมเห็นท่าไม่ดี

ปืนเนี่ยครับแล้วทีนี้ระหว่างเนี้ย

อีกคนนึงที่โทรศัพท์เนี่ยระหว่างที่มีคนโทรศัพท์
คุณเมธัศนได้ยินไหม พูดอะไรบ้าง ได้ยินครับ

พูดเยอะครับพูดเยอะมากแต่ผมจำได้

ใช่เอาเอามาเลยเอามีดมาเลยไม่ใช่ผมคนเดียวได้ยินนะครับ

อย่างที่ทนายอัญชัยบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือพยานเนี่ยเบิกความตรงกันหมด
ใช่ครับ คุณสมศักดิ์คุณเฟิร์นคุณเมทัศน์เจอความในกรณีนี้อ่า

คือสาระสำคัญอยู่ที่โทรไป และบอกให้เอาอาวุธ มา โทรไปอาวุธมา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยเป็นที่มาของอยากให้ตั้งข้อหา

ใช่ครับเพราะว่าถ้าถ้าฆ่าโดยเจตนาเนี่ย
ก็คือประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตจำคุกตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบ
แต่ว่าถ้าหากว่ามีการฆ่าโดยไตรตรองเนี่ย
ถ้าคุณไม่รับสารภาพนะสารวินิจฉัยได้อย่างเดียวเลย
แต่ทีนี้ฆ่าโดยไตรตรองตอนนั้นเป็นข้อถกเถียง
แต่ขอกลับมาที่ข้อเท็จจริงที่คุณเมธัศนจำได้ค่ะ
คือว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่โทรไปเพื่อบอกให้เพื่อนเอาอาวุธมาเนี่ย
เขาไม่เห็นเหรอว่านักเกียรติก็ยืนสูบบุหรี่กับเพื่อนเขา

คือเขาไม่น่าจะเห็นเพราะว่ามันจะมีตู้โทรศัพท์บัง

คือผมไม่แน่ใจว่าเขาเห็นหรือเปล่า นะครับ
บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันมันถือว่าคลี่คลายไหม หรือนัว?
คือฝั่งฝั่งนู้นคือขี้คายแล้ว
คือฝั่งนู้นเขาก็สูบบุหรี่กันกอดคอกันน้าสมเกียจเอามีดไปเก็บ
ฝั่งนี้ฝั่งทางผมเนี่ยไม่ยอมโทรหาพี่
เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่เท่าไรหรอกแต่พี่เขาไม่ยอมแน่

ซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยมีเพื่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาเลย มาเลยครับสองคนพร้อมอาวุธ
ทีนี้จังหวะนี้ค่ะคือพอมาพร้อมอาวุธพอลงมา
เห็นภาพไหมว่ามันคลี่คลายแล้ว
เขาไม่ฟังเลย มาถึงก็ชี้เลย เขาไม่ คือเอา
ทำร้ายคนนี้เลย เอามีดเนี่ยเงื้อมือนะครับจะฟันผม
ที่มาจี้หน้าเลยแล้วก็เพื่อนเขาบอกไม่ใช่
แล้วก็ไปจี้ที่ คุณสมศักดิ์เพื่อนเขาบอกไม่ใช่สมศักดิ์

นี่คือใคร เป็นพยาน เป็นคนข้างบ้าน พยาน พยานข้างบ้านครับ ข้างบ้าน แล้วทีนี้ ทางจำเลยที่
ที่หกกับที่ห้า บอกว่าไม่ใช่นู่น
ทางนั้นก็วิ่งไปเลยครับวิ่งวิ่งไป หา สมเกียรติหาสม เกียรติ

ขนาดนั้นสมเกียจเนี่ยเขาอยู่กับจตุพร
พอเห็นทางนี้วิ่งมาปุ๊บเขาวิ่งไปเข้าในร้านเลย
ซึ่งเดี๋ยวฉันขอขัดตรงนี้นิดนึง
คือแล้วตอนที่พอลงมอเตอร์ไซค์กันมา
แล้ววิ่งเข้าไปหาตอนแรกไปผิดคนใช่ไหมคะ
แล้วก็มีคนในกลุ่มเขานั่นแหละชี้ว่าสมเกียจคือคนไหนที่มีเรื่องกับเพื่อน
จังหวะนั้นเนี่ยคนที่ยืนอยู่กับนักเกียรติอะ
เขาไม่หันมาบอกแล้วเฮ้ยเคลียร์กันแล้วเฮ้ยเคลียร์กันแล้ว
มันได้พูดไหม คือ เขาเขาให้การกับทางศาลบอกว่า
เขาห้ามแต่ห้ามไม่ทัน ห้ามไม่ทัน ห้ามไม่
ให้การในชั้นสอบสวนด้วยชั้นศาลด้วยว่าห้าม
จะห้ามแล้วห้ามไม่ทันก็เลยไม่ได้ห้าม

อ๋อเหรอคะ ใช่ครับไอ้สารบอกว่า
คุณมีสิทธิ์ห้ามได้บอกได้ว่ามันจบกันแล้วแต่คุณก็ไม่ยอมห้าม
คือไม่พูด จตุพรก็เลยโดนเลยถึงแม้จะยืนอยู่เฉยๆนะ อะ
แต่เขาก็บอกว่าทางฝั่งเขาเนี่ยคือเขาห้ามไม่ทัน
แต่สารก็คือลงว่าเขาผิดด้วยอยู่ดีเหรอค
คือในคำให้การชั้นสอบสวนกับในคำเบิกความชั้นศาล
เขาบอกว่าเขาตั้งใจจะห้ามแต่ว่าห้ามไม่ทัน
เพราะว่านายพีรพลกับนายมณัฐเนี่ยปรีเข้ามาหานายสมเกียจก่อน
แต่เขาพอเห็นอย่างนั้นเขาก็เลยไม่ได้ห้ามเลยก็เลยก็ก็เลยฟันกันเลย นี่แหละ ทีนี้มันเลย

เหมือนกับฮือขึ้นมาอีกครั้งใช่ไหมคะคุณเมธัศน ตอนนั้นน่ะ คือคนที่ว่าเหมือนกับเคลียร์กันแล้วกับนักเกียรติเนี่ยคือทำอะไรบ้าง ก็กอดคอกันสูบบุหรี่
ครับ แต่พอเพื่อนเข้ามาปุ๊บ ก็มามาปุ๊บก็ไม่ไม่ได้พูดไม่ได้มา ไม่ไม่ได้เอามีดมาเพื่อจะมาป้องกันหรือว่าไม่ได้มีดเอามีดมาเพื่อที่จะมามาพูดคุยทำความเข้าใจกันคือเอามีดมาปะทะ คือเอามีดมามี เจตนา ที่จะ โถมเข้าใส่เลยครับไม่ได้บอก อ่าคือ หาตัวแล้วโถมโถมเข้าใส่อย่างเงี้ยเหรอคืออาการเหมือนแบบหาหาตัวแล้วแบบพอตัวอยู่ไหนเนี่ยก็คือโถมเข้าใส่ ทำร้ายเหรอ ใช่โถมเข้าใส่เลยใช่ใช่
สารก็วินิจฉัยอย่างนี้ครับว่าไม่ได้มีเอามีดมาเพื่อที่จะมา ถามหรือว่ามาเคลียร์
คือเอามีดมาเจตนาคือฆ่าชัดเจน
ตรงนี้ค่ะที่เมื่อสักครู่นี้บอกคุณผู้ชมค่ะทนายอนัญชัยว่า

ทำไมทนายอนัญชัยถึงบอกว่าศาล ศาลพิเคราะห์ไปถึงข้อหานี้ด้วยล่ะ
คืออย่างนี้ครับ ผมแจ้งพนักงานสอบสวนสนโชคชัยนะครับว่า เขาโทรศัพท์เรียกพวกมาเอาอาวุธมา
พนักงานสอบสวนในขณะนั้นเนี่ยบอกผมว่าตรวจดู เกี่ยวกับการโทรแล้ว
ไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานตรงนี้เลย
ซึ่งประเด็นนี้ผมก็ได้ซักค้านในศาลด้วย
ศาลก็รับฟังเลยนะศาลวินิจฉัยด้วย แต่ประเด็นนี้ด้วยนะ ค่ะ
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนไม่ยอมตั้ง ไม่ยอมตั้งข้อหานี้เลย
ก็เพราะว่าไม่มีหลักฐาน แต่หลักฐานมีพยานบุคคล
มีภาพวงกล้องวงจรปิดที่มีการโทรศัพท์นะครับ
จำเลยก็ให้การต่อสารนะครับว่า แบตหมดโทรหลอก
เพื่อจะหลอกนายสมเกียรติ ศาลไม่เชื่อ
เขาบอกว่าต้องมีการโทรจริงเพราะว่า ถ้าคุณไม่โทรจริงเนี่ย
เขาจะรู้ได้ยังไงว่านายสมเกียจเนี่ยกำลังมีเรื่อง
กับจำเลยที่สอง สี่ ห้า หก กำลังมีเรื่องกันอยู่
อยู่คุณเอามีดมาเลยเนี่ยสารบอกต้องมีการโทร
ตรงนี้นะครับพอมีการโทรปุ๊บใช่ไหมประเด็นมันจะเกิดขึ้นมาว่า
มันจะเข้าไตรตองไหมซึ่งผมไม่ได้เป็นสาร
ผมก็ไม่ได้วินิจฉัยว่าเป็นไต่ตองหรือเปล่าแต่ผมออกสื่อคุยตลอดเลยว่า
ให้ศาลวินิจฉัยดีไหม ตั้งไป ก่อน อ่า คือ คือตั้งไปก่อน เดี๋ยวศาลวินิจฉัยเองไม่ถึงคือ ไม่ถึง
คือถ้าศาลบอกว่า ไม่ถือว่าเป็นการ ไตร่ตรองไว้ก่อนเพราะว่าระยะเวลากระชั้นชิด
ก็ว่าไป นะฮะหรือว่าศาลว่าเป็นการไตร่ตรองเพราะมีระยะเวลาในการคิด อ่า
อันก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมนะไม่ได้พูดเลยว่าจะเป็นความผิดนี้
แต่ผมว่าให้ตั้งไว้ก่อนได้ไหม เพราะว่าถ้าหากว่าตั้งไว้แล้วเนี่ย อืม
เผื่อสารวินิจฉัยถึงก็จะได้พิพากษาในประเด็น
ฆ่าโดยไตร่ตรองหรือไม่ แต่ถ้าศาลวินิจฉัยถึงปุ๊บ
แล้วประเด็นคำฟ้องเนี่ยมันไม่มีไงมันก็ไปไม่ถึง
แล้วณวันนี้ก็เป็นจริงดังที่ผมพูดก็คือว่าสารวินิจฉัยถึงเลย
ว่ามีการโทรศัพท์เรียกพวกมาเอาอาวุธมาฆ่านายสมเกียจ
อย่างนี้ครับผมถามว่าใครจะรับผิดชอบ
พนักงานสอบสวนเหรอครับหรือว่าใคร
แล้วเวลาผมเห็นคดีอื่นนะคุณตั้งจังเลยนะครับตั้งโอ้โหตั้งไว้ก่อน
แต่คดีนี้คุณไม่ยอมตั้งมีภาพมีพยานบุคคลคุณก็ไม่ตั้ง
ขอความรู้ คำอธิบายในคำพิพากษาของศาลเนี่ย
ต่อให้พูดถึงระยะเวลาหรือพฤติการที่โทรไป
แล้วมีช่วงเวลาแล้วพอมาปุ๊บมีอาวุธมา
แล้วหาตัวฝ่ายตรงข้ามเลยเนี่ยนะคะ
คือสารอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นไต่ตรองหรือเปล่า

หมายถึงว่าคือวันนี้สารอาจจะไม่ได้หมายถึงไตรตรองหรือเปล่า
เพราะทนายจะใช้ข้อนี้เนี่ยในการอุทธรณ์ใช่ไหม

แต่ความหมายของทนายคือหมายความว่าพอสารจับตรงนี้มาอธิบาย

เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สู้คือสืบพยานกันได้อีก

คือพอทนายเห็นว่าสารให้ความสำคัญในการอธิบายเหตุการณ์ตรงนี้

มันเป็นช่องที่อาจจะอุทธรณ์เพื่อนำไปสู่ข้อหาที่หนักกว่า
ใช่ครับก็คืออัตราโทษประหารชีวิตสถานเดียว
ซึ่งซึ่งผมก็พยายามบอกนะว่าคุณตั้งไปก่อนไม่ได้เลยครับ
แล้วก็ให้สารวินิจฉัยไม่ว่าจะเป็นท่านอัยการที่ออกมาโต้แย้งกับผม
หรือพนักงานสอบสวนหรือท่านตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ออกมาเนี่ยนะครับ

แต่ณวันนี้สารที่ทำวินิจฉัยมาแล้ว แล้วพวกคุณจะว่ายังไง อ่า
ส่วนสารจะวินิจฉัยว่าเป็นหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องดุลพินิจครับ
เราไม่ได้เป็นศาลนี่เราไปวินิจฉัยไม่ได้ผมก็ไม่ได้เป็นศาล

แต่ว่าตั้งข้อหานี้ได้ไหมแค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่ทำให้ทนายอนัญชัยจะอุทธรณ์ตรงนี้
ผมไม่ได้อุทธรณ์เรื่องประเด็นว่า ข้อหาฆ่าโดยไตรตอง
แต่ผมอุทธรณ์เรื่องพฤติกรรมที่โทรศัพท์
พฤติกรรมที่โทรศัพท์เรียกพวกมาอาวุธมาเนี่ย
แสดงว่าคุณเนี่ยมีเวลาคิด มีเวลาคิดแล้ว ว่าจะเอาอาวุธมาทำอะไร
ตรงนี้แหละครับเหมือนกับเป็นการตระเตรียมไว้
พอเพื่อนมาอีกระลอกหนึ่งพร้อมอาวุธเนี่ยนะคะ
มีไหมในนั้นที่พยายามจะห้ามแล้วคุณเห็นจริง

บรรยากาศที่มันคลี่คลายไปแล้วมันมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ คะ คือ จำเลยที่สองเอ้ยจำเลยที่สองเนี่ยนะครับ

อันนี้เราพูดถึงจำเลยที่หนึ่งถึงหกอยู่
แล้วที่แยกออกมาเพราะว่าตอนแรกข่าวเนี่ยมาแค่หกโจ หกโจใช่ไหมคะ หกโจ
คนที่เจ็ดเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงที่มาทีหลังแล้วบอกว่าคำพูดเนี่ยทำให้เธอต้องได้รับความผิดในเรื่องนี้ด้วย
จังหวะนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้มาด้วยอาการยังไงมาเมื่อไหร่ต่อเหตุการณ์กันตรงไหน
มาช่วงที่ มีการลุมทำร้ายกันอยู่ทุกคนล้อมกันอยู่อยู่หน้าอู่สอวาเลนไทน์นะครับ
ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยถ้านางสาวเกมเนี่ยนะครับมาช่วยห้ามหรือมาช่วยดึงคนในบุคคลที่กำลังทำร้ายนายสมเกียรติเนี่ย
นายสมเกียจอาจจะไม่ตายก็ได้ ครับ

มาในลักษณะยุโยงครับ
คือลักษณะที่เขามาถึงเนี่ยเหมือนคนที่รู้เรื่องราวมาแล้วหรือยังว่ามีเหตุการณ์
ใช่ครับรู้เรื่องราวมาแล้ว มาถึงก็โวยวายด่าทอ เอามันให้ตายเอา ให้ตาย อ่า อ่า อ่า
ลักษณะท่าทางเป็นยังไงคะกับคำพูดเขา
โหแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไง

เหมือนกับเร่งขอโทษนะคะถ้าผิดบอกนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นการไปกล่าวหาเขาคือเหมือนกับยิ่งเล้าอารมณ์

แล้วถึงกับมีแบบเดินเข้าเข้าไปในร้านปังหอมเดินเข้าไปหานักเกียรติหรืออะไรมีขนาดนั้นหรือเดินไปหาคุณเฟอร์หรือตัวคุณเมธัสเองไหม
เดินไปหาทางแฟนเขาที่ใช้ก้อนหินลุมทำร้ายอยู่ก็คือแฟนเขาเนี่ยใช้ก้อนหินทุ่มไปแล้ว เซจะล้มเขาก็ไป ประคอง บอกเอามันให้ตายเลยเอาเลย ฝั่งนู้นก็ฮึกเหิม อา อา อา
แต่เขาไม่ได้มีส่วนในการหยิบจับอาวุธ อะไรให้ ไม่มีแต่ด้วยคำพูด ซึ่งดิฉันถามขอความเห็นนิดเดียว คือการที่พฤติการของผู้หญิงคนนี้เป็นแบบนี้แล้วโดนสิบสองปีเนี่ยถือว่า ไม่มีครับไม่มีแค่คำพูดครับ
ฆ่า ฆ่านะครับ ฆ่าแต่ว่ารับโทษฆ่าแต่ว่ารับโทษสองในสามก็คือมาตราแปดสิบหก ก็คือสิบสองปี นี่ นี่ถือว่านางสาวเกมร่วมกันฆ่านะครับ ค่ะ ถ้า
กำลังจะถามว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยถือว่าเอาตามสถิติคดีอาญานะคะอันนี้ถือว่าโดนหนักไหมคะ

ใช่ครับแค่คำพูดเราเอามันให้ตายเนี่ยเป็น ถึงกับฆ่าเลยนะครับเพราะว่าการพูดเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง
คุณผู้ชมคะคนที่เจ็ดจำเลยที่เจ็ดที่เป็นผู้หญิงที่ว่านี้เนี่ยตอนแรกคือประเด็นมันมาอยู่นิดๆหน่อยๆเองนะคะ
คือแบบมีผู้หญิงอีกคนนึงมาตอนนั้นเรื่องเล่าในข่าวมีประมาณนี้ผู้หญิงอีกคนนึงมาแล้วก็ไปทะเลาะกันที่โรงพยาบาล

ใช่ไหมคะแล้วก็มาขู่ทนายอนัญชัย

คือเอาเข้าจริงเนี่ยเป้าใหญ่ของข่าวเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คนนี้เลย

แต่ทีนี้เดี๋ยวกลับมาค่ะคุณผู้ชมอันนี้อันนี้น่าจะเป็นกรณีศึกษาได้ให้เข้าใจลักษณะการตัดสินคดีอาญาเหมือนกันว่าโดยพฤติการ คำพูดเนี่ยนำไปสู่ความผิดฆ่าด้วยเลยเหรอ

ความสูญเสียมันเทียบเป็นตัวเลขไม่ได้อยู่แล้ว

ทางครอบครัวของฝ่ายจำเลยต้องมาหมดอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะ ค่ะไม่มีมีใครเข้ามาพูดคุยกับคุณแม่ไหม มีใครเข้ามาสวัสดีไหมคะ อ่ามี อืมไม่มีเลย ไม่ทักด้วย มา ไม่มี ไม่มีค่ะ ค่ะ
พอตัดสินคดีเสร็จเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในห้องหรือเดินออกมาจากห้องแล้วเนี่ย
มีได้อยู่ใกล้กันเดินผ่านกันเฉียดกันไหมคะ
ก็เดินผ่านหน้าไป ก็ไม่ได้ทักทายอะไรกัน อ่า
ไม่ได้พูดเลย ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีกิริยาอะไรต่อกัน ค่ะ

คือคุณเมธัศนไปมาทุกนัดเนี่ยนะคะคือเจอครอบครัวของฝ่ายจำเลย

แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนที่สองฝั่งมานั่งฟังคำพิพากษาก็
ก็ทางแม่จำเลยก็ร้องไห้
แต่ฝั่งแต่จำเลยก็ผมดูแล้วไม่สลดอะครับ
ยิ้มหัวเราะได้ครับ
ผู้หญิงเนี่ยครับออกจากห้องพิจารณาคดี
ก็ยังยิ้มหัวเราะได้โดนสิบสองปี

ก็เพื่อนเพื่อนที่มาด้วยกันเพื่อนที่มาให้กำลังใจ
ครับ อืม ครอบครัว ครับ
ครอบครัวของฝ่ายจำเลยท่านอื่นได้มีทักทายหรือเหมือน
อาจจะไม่ได้เดินเข้ามาแต่อย่างน้อยมีแบบเหมือนกับพยายามจะมองเพื่อแบบส่งสายตา
ไม่มีครับ

ไม่ได้คุยไม่ได้มาหากันไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มาปรับความเข้าใจกันหรือขอโทษไม่มีครับ
เขาไม่มาเองเขาพยายามส่งใครมาไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีใครมา
มีเบอร์โทรศัพท์ที่เหมือนกับ อาจจะ พยายามโทรมาไหม

ใช่ครับ อ่าทางทนาย
นันชัยทราบแผนการ

ไปคุยกับจำเลยผมบอก

ไม่ถูกนะ อันนี้รับ

ได้นะศาลยังให้โอกาสสืบ
หมดแล้วฮะ สืบเสร็จหมดแล้วเดือนตุลาเนี่ยจบแล้ว

สารภาพโทษจะได้ลดน้อยถอยลง เพราะว่าตอน
นั้นเนี่ยทางเราเนี่ยก็

ทำให้เราเนี่ยความขุนคล่อง

อุตส่าห์สงสารอีก
จำเลยเขาก็ไม่ไม่เชื่อผม
คือเขาอาจจะเชื่อทนาย
เขาก็คือเป็นเป็นการเป็นเป็นการ

ตอนที่สู้คดีกัน
เนี่ยนะคะหลักฐานที่ทางฝั่ง
จำเลยใช้ส่วนใหญ่เป็นอะไร

หมด อ้าวแล้วเขาใช้พยาน
คนเป็นใครคะ ก็ตัวจำเลยคนเดียวแหละครับ
จำเลยจำเลยทั้งเจ็ดอ้างตัวเองเป็นพยาน
หมดเลยไม่มีไม่มีคนอื่นเลยอ้าวแล้วแล้ว
มันจะสู้คดีไม่ลำบากเหรอคะ

ฐานโจทก์เป็นหลัก ถ้าพยานหลัก อ่าอ่าอ่า
ฐานโจทย์นำสืบไม่ได้หรือ

สัยศาลยกฟ้องเลย เพราะฉะนั้นตัวโจทย์

ไม่ได้มีเป็นเรื่องปกติ ครับ

บางคนนะครับ อย่างเช่นคุณ
มานัทกับคุณอารินเนี่ยนะแกก็
ไม่เบิกความ ไม่เบิกความ
ไม่พูดอะไรในศาลเลยเหรอคะแต่แต่ก็ไม่ก็ไม่รับสารภาพ
ไม่รับสารภาพผมก็เลยงงมากเลย

ดีของของจำเลยเนี่ยคือแล้ว
ก็นั่นนะฮะ พอตัดสินเอ่อพอพอสืบ
เนี่ยผมก็เลยบอกกับจำเลยโดยตรงนะครับบอกว่า

โทษนะเพราะว่าเราเราดูการสืบพยาน

คำให้การเรารู้แล้ว ว่า

ไหน เรารู้แล้ว จากประสบค่ะอืม
การนะครับ จนถึงตอนนี้ค่ะ เอ่อ

สินใจอุทธรณ์สู้ต่อ คุณเมธัศ

คุณแม่คุณยายหรือทุกคน

ต่อ ก็จริงก็พอใจในระดับ

ของศาสตร์นะครับแต่ว่าในเมื่อ

ไม่มีครับไม่มีครับ

แล้วเสียเวลาเยอะแล้ว คนที่ยุ่งยากก็
จะเป็นท่านทนาย เข้าใจเข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะ

เยอะครับทุกช่องครับ ใช่ใช่เพราะ

พอเห็นแววตาเหมือนเขา

สงสาร ตอนนั้นตอนนั้นมองคือพอสาร ค่ะ
ตัดสินปุ๊บ คุณแม่มองหน้าเขา แล้วคุณ

ว่าทีแรกไหมนะ

เสียชีวิต แค่ทีครึ่งทีก็พอแล้ว ค่ะ อืม แล้วพ

แม่รู้สึกยังไงบ้าง ก็ แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรม อืม เห็น

ใช่ไหมคือพอเราไปดูคือพอ

รู้สึกสงสารจำเลยนะ คือ
จำเลย คือเหมือนกับ โทษนะครับผม
ไม่ได้ดูถูกมวยวัดนะฮะ
ไปทั่วเลยคือไม่รู้เป้าเลยฮะ
มันมันทำให้เป็นผลร้ายกับ

เป็นเด็กมากเลย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อย่างนี้ฮะคือยังไม่รู้คือ

วะเนี่ยยังน้อยมาก ซึ่งผมก็
ยายามพูดกับทางฝ่ายผู้เสียหาย

ว่าดูแล้วก็ยังเด็กเลย อายุยัง
มากนะครับแต่ว่าตัว
เขาเองอะเขา เขาไม่ไม่สำนึกเลย แล้วก็ ไม่สำนึก

เดินไม่เป็นนะครับเหมือนเดินเป็นปูอะครับ

ลำบากครับ ลำบากจริง

อาจจะยังไม่ได้รู้สึกกับเหตุ

สู้คดีกันนะเรารู้เลย

ต่ำ เป็นเด็กแล้วก็เราพร้อมที่จะ
ให้อภัยถ้าหากว่าตัวเขา
เองเนี่ยสำนึกได้

เราอยู่กับเหตุการณ์ตั้งแต่

ทั่งถึงตอนนี้เนี่ย จนถึงตอน
นี่คือคุณเมธัศนรู้สึกอะไร
คิดว่าเอายังไงต่อเอา

คดีเลยค่ะ ครับก็รู้สึกจริงๆเนี่ยรู้สึกว่า

ไปหลายอย่างในชีวิตนะครับ
แล้วก็ รู้สึกเสียใจที่ที่ช่วย

ครับในตอนนี้ศาลก็
ตัดสินพิพากษานะครับ
ก็ สิบเก้า ปี สิบแปด ปี

หนึ่งแต่มันมันเทียบเท่า

ลูกที่ต้องเสียพ่อเนี่ยครับมันเทียบเท่า
ไม่ได้เลยจำเลยเนี่ยเข้า

ภาพสู่ครอบครัวแต่น้าชาย

ตายได้ครับ ตอนนี้คุณ
เมทัศน์เวลาแบบนอนเนี่ยยัง
มีมีอาการผวาหรือฝันถึง อ๋อฝัน
ฝัน ทุกวันครับตั้งแต่ปีครึ่งแล้วก็รู้สึก

เลือดนี่เต็มเอามืออุดคอเลือด
พุ่งปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดครับ หาหน้าหายใจ
ไม่ออกผมก็เป่าปากอะไร
ตอนนั้นนะครับก็ภาพมันก็

เพราะว่ามันก็ตอนวันนั้นก็เฉียดอยู่ล่ะ

นอนก็นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มอะครับ

มันนึกถึงภาพเก่าๆเนี่ยมันก็ พุ่ง

แต่ยังไงขอบคุณ เป็น

ฟังทุกครั้งยังไงเชื่อว่า ครับ

คนเป็นกำลังใจให้ นะคะเรา ครับ

หลายๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ หมดเวลา ครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับครับ

มาทุ่มตรงเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ